ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายอิ๊กคิวมันทุกเม็ดได้นะครับ
โดยเป็นตำรวจพม่าจับได้ขณะที่กำลังหลบหนีข้ามแดนทางจังหวัดท่าขี้เหล็ก
ตอนนี้กำลังประสานนำตัวกลับมาดำเนินคดีในไทย

นี่เป็นหนึ่งในแก๊งเครือข่ายเทพโซโล

ที่ถูกทางการเมียนมาจับกลุ่มตัวได้รายล่าสุด
ขณะกำลังเดินทางผ่านด่านตรวจแห่งหนึ่ง

หลังพบว่านายเจริญวุฒิชนะรัญชัยพัฒน์

และตรวจสอบพบมีคดียาเสพติดในฝั่งไทย
ทางเจ้าหน้าที่เมียนมาจึงทำการควบคุมตัว
และดำเนินคดีฐานหลบหนีเข้าเมือง
เปรียบเสมือนมือขวาของนายปัญญวิทย์ประทุม

และยังเป็นหนึ่งในสี่ระดับสั่งการค้ายาเสพติด

ส่วนการกระชากตัวหัวแถวของกลุ่มอย่างนายปัณวิทย์
ตอนนี้ในตำรวจระดับสูงมั่นใจว่า
ได้หลบหนีอยู่ในพื้นที่ของรัฐฉานประเทศเมียนมา
เมื่อเบาะแสที่มียังคงกระชากไปไม่ถึงตัวในปัณวิทย์

บ้านหลังหนึ่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
เป็นบ้านที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของนายปัณวิทย์
ซึ่งเคยอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อปี สองพันห้า
จากข้อมูลทะเบียนราชพบว่านายปัณวิทย์

แต่ภรรยาได้เสียชีวิตไปเมื่อสี่ปีก่อน
เพื่อนบ้านรายหนึ่งเปิดเผยข้อมูลสำคัญ
พบว่าคนแถวนี้รู้จักนายปานวิทย์ในนามว่าแก่
ส่วนเรื่องนิสัยเป็นคนไม่สูงสิงกับใคร
อยู่ติดบ้านแต่นายปัณวิทย์ก็ออกจากบ้านหลังนี้
และไม่เคยกลับมาที่นี่ร่วมสี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เมียเขา

คอตาย เนี่ยประมาณนั้นเนี่ย ก็หายไปเลยเขาก็ไม่เห็นเขาเลย สี่ปีประมาณ แล้วก็หายไปเลย แล้วนิสัยก็เป็นไง เขาไม่สูงสิงกับใคร เขาเฉย แถวนี้เขาเรียกอะไรชื่ออะไรหนุ่ม เขาเขาก็
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่า
นายปัณวิทย์เคยทำงานเป็นเด็กรับรถ
ของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดพิจิตร

และได้ชักชวนเพื่อนหลายคนไปทำงานร่วมแก๊ง
และถูกจับได้เกือบยกแก๊งเมื่อหลายปีก่อน
ขณะเดียวกันทางด้านของพลตำรวจตรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ยังคงไล่เก็บปมของเรื่องนี้
และยังคงไร้วี่แววความเคลื่อนไหว
ของกลุ่มเทพโซโลในพื้นที่แถบภาคอีสาน
ซึ่งทั้งหมดยังคงเก็บตัวเงียบ
ส่วนทางด้านของลูกน้องที่เป็นเครือข่าย
ก็ไม่มีการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กเหมือนกับเมื่อก่อน

เครือข่ายมันทุกเม็ดในหลายพื้นที่
มีผู้ที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้วกว่า สามสิบสาม ราย
ของกลางได้ทั้งยาบ้าอาวุธปืนรถยนต์

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน